สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้ในไทยรัฐบันเทิงกับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนักร้องนักแสดงหนุ่มอ้นกรกฎค่ะ
หลังจากที่ได้รับบทรั้วของชาติด้วยการพิทักษ์ปลายด้ามขวานมาหมาดๆจากละครเวทีเรื่องผ้าห่มผืนสุดท้าย
ล่าสุดค่ะหนุ่มอ้นตัดสินใจสละสิทธิ์ผ่อนผันขอลุ้นจับใบดำใบแดงค่ะ
นักร้องนักแสดงหนุ่มอ้นกรกฎหรืออ้นเดอะสตาร์วัย ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
เดินทางไปที่หน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อยื่นสละสิทธิ์การผ่อนผันการคัดเลือกทหาร
ขอลุ้นจับใบดำใบแดงในช่วงบ่ายของวันนี้
โดยนักแสดงหนุ่มให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ขณะนี้ตนกำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่สอง
คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต
และได้ขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารมาแล้วสี่ครั้ง
แต่ในวันนี้สมัครใจสละสิทธิ์การผ่อนผัน
เพื่อเข้ารับการคัดเลือกโดยจับใบดำใบแดงเพื่อขอรับใช้ชาติค่ะ

แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปขึ้นไปจับใบดำใบแดงอยู่

ก็ประมาณสี่ปีแล้วครับ

ทีนี้ก็ไม่รอปีที่ห้าครับ

ตื่นเต้น วันนี้ตื่นเต้นมากเลย